โกงกันต่อหน้าต่อตาโกงกันตามขั้นตอนระเบียบหน่วยงานต่าง

ล่าสุดนี้นะคะมีหญิงสาวเมืองตรังสี่คนก็รวมตัวกันนะคะไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะว่าโดนโกงออนไลน์สูญเงินไปกว่าล้านบาททีเดียว
ผู้เสียหายทั้งสี่คนได้เดินทางเข้าพบพลตำรวจโทประเสริฐสงแสง
รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองตรังค่ะ
หลังจากที่ถูกโกงแชร์ออนไลน์เสียหายไปกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ผู้เสียหายทั้งสี่คนบอกว่าที่ผ่านมาเล่นแชร์ออนไลน

อ้างว่าเป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนี่แหละนะคะ
ทางผู้เสียหายก็บอกว่าได้มีการติดต่อพูดคุยกับหนูนามา
ก่อนที่จะมาแจ้งความคนที่ชื่อหนูนา
เคยขอร้องพวกเธอว่าอย่าแจ้งความเลย
เพราะเธอกลัวถูกไล่ออกจากงานด้วย
แต่ว่าความเสียหายมากขนาดนี้ก็รอช้าไม่ได้ล่ะค่ะ

ก่อนหน้านี้เธอก็เดินทางไปที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแต่ว่าเรื่องก็ยังไม่คืบหน้านะคะ
ส่วนพันธมตโทประเสริฐบอกว่า
เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องเอาไว้

และทางผู้เสียหายก็ต้องยืนยันผู้ถูกกล่าวหาที่ถูกต้อง
ซึ่งคดีนี้เข้าข่ายความผิดพระราชบัญญัติแชร์
แต่การเล่นแชร์แบบนี้มันไม่ได้เจอกันแบบตัวต่อตัว
ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเป็นการพูดคุยกันทางสื่อออนไลน์
เพราะฉะนั้นลักษณะความผิดก็จะต่างไปจากพระราชบัญญัติแชร์
เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนว่า
ผู้ถูกกล่าวหานั้นทำผิดจริงหรือไม่เป็นคนนี้ใช่หรือไม่
จึงจะสามารถออกหมายเรียกได้
แต่ถ้าเรียกแล้วไม่มาก็ต้องออกหมายจับต่อไปค่ะ
การสองตัวการค้นหาพยานหลักฐานหนึ่งในเฟซ ว่ารู้หรือว่ากระทรวงไอซีทีเป็นเสือก็ได้ นะเราถามไปเขาไม่ยืนยันให้ว่าคนที่ชื่อนั้นชื่อนี้เป็นใครก็เลยต้องมีวิธีการก็คือหนึ่งเราติดต่อกับใครให้เขายืนยันตัวบุคคลได้
ดำเนินคดีได้เพราะว่าหนึ่งก็ผู้เสียหายก็ยืนยัน
ก็เล่น ตามเข้าข้อกฎหมายพรบแชร์
แต่วิธีการเล่นอาจจะแตกต่างไปจากเดิมที่เคยเล่น ด้วยกันเปียกันในรอบสิบห้าวันอะไรพวกนี้
แล้วก็อาจจะไม่มาพบกันมานั่งคุยกัน
เพื่อเปียร์แชร์แต่นี่มันเล่นกันส่งทางเฟสทางไลน์ต้องเอาพยานหลักฐานตรงนั้นมา
ก็เลยมาจะมาปรึกษาแต่ตอนนี้
เราจะรวบรวมพยานหลักฐานฝ่ายผู้กล่าวหาก่อน
เมื่อปรากฏชัดว่าผู้กระทำความผิดเป็นใคร

เพราะฉะนั้นเบื้องต้นทางผู้เสียหายทั้งสี่คน
ก็ได้ทำเพียงแค่แจ้งความเอาไว้นะคะ
ที่เหลือก็คือกลับไปเตรียมเอกสารหลักฐานต่าง
ไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนอีกครั้ง

ไปขยายผลดำเนินคดีต่อไปนะคะ

เป็นใครที่ทำให้น่าเชื่อถือก็ตามนะครับ

เอาการแอบอ้างมาหลอกด้วยวิธีการต่างนานาเขาหลอกล่อเราได้ไงเป็นเจ้าตัวจริงไหม